ก็เปิดเผยความพร้อมก่อนการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
รายการนี้ชิงเงินรางวัลรวม สิบห้า ล้านบาท โดยตั้งเป้าว่ากอล์ฟหญิงรายการนี้จะได้รับความสนใจจากแฟนกอล์ฟทั่วโลก
ติดตามการถ่ายทอดสดค่ะซึ่งทีมชนะเลิศนะคะ
จะได้รับเงินรางวัลมากถึงสิบล้านบาท
ขณะที่รองชนะเลิศได้ ห้า ล้านบาทค่ะ